กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวรังสิมารอดรัศมี
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสงคราม
ดิฉันเนี่ยสนับสนุนการจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แต่ต้องปรับปรุงแก้ไข
เพราะว่าการแก้ปัญหาของการจัดสรรงบประมาณเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
จนถึงปัจจุบัน แต่บางโครงการเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลย
ฉันจะยกตัวอย่างว่าการ อภิปรายในสภาเนี่ยทุกวันเนี่ย
ท่านประธานให้สอสอห้าร้อยคนเนี่ยได้หาลือคนละสองนาที
นาทีเนี่ยบางวันดิฉันหาลือได้หกเรื่อง
แต่ว่าทางประธานสภาก็ทำหนังสือตอบกลับไปว่า
เรื่องที่ท่านหาลือเนี่ยอยู่ในระหว่างส่งเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
คำตอบกลับไปอย่างนี้ ทุกครั้งที่มีการหาลือ
แล้วก็ดิฉันมองว่าถ้าห้าร้อยคนเนี่ยพูดวันละสามสี่สิบคน
ทุกวันทุกวันเนี่ยปัญหาเนี่ยถัวเฉลี่ยวันหนึ่งนะประมาณร้อยเรื่อง
ถ้าท่านจัดงบประมาณเนี่ยตามที่สสได้พูดในสภาเนี่ย
เรื่องเนี่ย ให้ได้ สำลิดผลเนี่ย ดิฉันคิดว่าประชาชนได้ประโยชน์
แต่ว่าอันนี้เนี่ยพูดไปกี่เรื่องกี่เรื่องเห็นประธานทำมาไม่ได้สักเรื่องหนึ่ง
ท่านประธานเองก็ส่งให้ดิฉันอยู่ตลอดดิฉันก็รับหนังสือนะคะ
แต่ไม่ได้รับจัดสรรงบแล้วก็ อีกประการหนึ่งคือ
ดิฉันอยากจะฝากผอสำนักงบประมาณ
วันที่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยท่านต้องจัดสรรคนของสำนักงบ
นั่งฟัง การอภิปรายของสสในสภา ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาเดือดร้อนอะไรบ้าง
ที่สำนักงบจะต้องจัดงบประมาณไปดำเนินการแก้ไขให้แต่ละเขต
แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดให้ได้ทั่วถึง
ไม่ใช่กระจุกบางจังหวัดนะคะบางกรมบางกระทรวง
อย่างที่ ท่านสสบางท่านได้พูดนะคะ
บางจังหวัดได้มากบางจังหวัดได้น้อย
ตกต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยดิฉันก็ไม่เห็นด้วย
เพราะว่าการจัดสรรงบประมาณอย่างนี้ มันไม่เป็นธรรม
อีกประการหนึ่งคือการจัดสรรงบจังหวัด
อย่างเช่นงบจังหวัดเนี่ย ก็ควรให้จังหวัดเนี่ยเขาบริหารจัดการในจังหวัด
สำนักงบประมาณไม่ควรที่จะจัดงบฟังก์ชั่น
เอาไปใส่ในงบประมาณจังหวัด
ดิฉันเนี่ยก็ต่อสู้มาในชั้นอนุกรรมธิการ
ปีที่แล้วดิฉันเป็นกรรมธิการพิจารณางบประมาณปีหกห้า
ดิฉันก็เสนอนะคะว่าไม่ควรเอางบฟังก์ชั่นไปใส่ในงบจังหวัด
เพราะมันเสียงบประมาณที่จะพัฒนาจังหวัดเนี่ย
ที่เขาจะบริหารจัดการเนี่ย มันเสียหายไปเยอะนะคะ
แต่งบฟังก์ชั่นของท่านก็ไม่จัดให้เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็อยากจะฝากนะคะว่า
ในชั้นอนุเนี่ยไม่ควรให้มีงบฟังก์ชัน ในงบจังหวัดนะคะ
อีกประการหนึ่งงบที่จัดให้เนี่ย บางโครงการเนี่ย จัดไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้เกิดประโยชน์เลยนะดิฉันอยากให้ขึ้นสไลด์
ให้ท่านประธานเห็นว่าการจัดสรรงบประมาณของสำนักงบประมาณเนี่ย
ท่านได้เคยไปติดตามดูไหมว่าให้ไปแล้วเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรบ้าง
เขาใช้ประโยชน์คุ้มค่ากับเงินภาษีของพี่น้องประชาชนหรือไม่
อย่างเช่น ขอสไลด์เลยค่ะ งบปี สองพันห้าร้อย หกสิบ นะคะ
เงินสิบห้าล้านบาท เอาไปสร้างศูนย์โอท็อป
โครงการอาคารตลาดกลางสินค้าเกษตร สินค้าโอท็อป
และวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดสมุทรสงคราม ท่านดูสิคะ
สร้างไว้เป็นป่าหมดเลย เนี่ยปีนี้ปีหกห้าแล้วห้าปี
เงินสิบห้าล้านไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยท่านเลื่อนสไลด์ไป ให้ให้ให้ดูค่ะ
ว่ามันเป็นป่าจริงไหม ทำแล้วลกไปหมดเลยดิฉันก็ไปประสาน
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะว่าให้เอาอันนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์
เพราะเงินตั้งสิบห้าล้านบาทไม่ได้ใช้อะไรเลยเพราะฉะนั้นฝากนะครับ
ปปชสตงเนี่ยช่วยไปตรวจสอบหน่อย ไม่ใช่สร้างกินเปอร์เซ็นต์
สร้างสักแต่ว่าสร้างแต่ประชาชนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ดิฉันไม่เห็นด้วยนะคะอีกประการหนึ่งคือเรื่องการจัดสรรงบงบน้ำนะคะ
ฉันก็อยากจะเน้นว่าให้ทางรัฐบาลเนี่ยเน้น
เรื่องน้ำให้มากโดยเฉพาะน้ำบาดานเพราะว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย
ปีปีหกสี่เนี่ยทาง อี ยู มีหนังสือแจ้งมาที่กระทรวงต่างประเทศ
ให้ประเทศไทยเนี่ยใช้น้ำบาดานเป็นน้ำอุปโภคบริโภค
แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยให้งบประมาณน้อยมากอย่างปีนี้อ่า
โครงการน้ำน้ำบาดาลเนี่ย กรมน้ำบาดาลได้ สองพันเก้าร้อยสิบ ล้านบาท
ดิฉันว่ามันไม่เพียงพอควรที่จะให้งบประมาณมากกว่านี้
แล้วก็การเจาะบ่อเนี่ยดิฉันอยากให้เจาะโครงการใหญ่ใหญ่เนี่ย
อย่างเช่นเนี่ยที่เหล่าขวัญเนี่ยค่ะเขาทำโครงการอันนี้
มันได้ใช้ประโยชน์กับประชาชนเป็นจำนวนมากถึงยี่สิบกิโลเมตร
แต่ถ้าไปเจาะแต่ละบ่อละบ่อเนี่ยมันเสียงบประมาณมากกว่านะคะ
แล้วก็การสำลิดผลเนี่ยสู้โครงการบาดาลขนาดใหญ่ไม่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็อยากจะฝากนะคะว่า
การใช้ประโยชน์ของงบประมาณเนี่ยมันต้องเป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนนะคะ
อีกโครงการหนึ่งที่ดิฉันอยากฝากก็คือโครงการทางด้านสาธารณสุขนะคะ
ดิฉันเป็นพยาบาลก็จะเน้นเรื่องสุขภาพ เพราะว่าเรื่องฟันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อยากให้เน้นเรื่องบุคลากรนะคะทำมา ฟัน ผู้อะไรนะ
คนที่เรียนทางด้านทันตะเนี่ยนะคะให้เน้น บุคลากรทางด้านฟันให้มาก
เพราะว่ามันจะมีมีผลนะคะต่อต่อการใช้จ่ายงบประมาณ
เพราะว่าถ้าฟันไม่ดีพออายุมากเนี่ยมันจะมีผลต่อการย่อยอาหารนะคะ
แล้วก็จะให้ผู้ ให้คนแก่เนี่ยการย่อยไม่ดี
ต้องมาเข้าโรงพยาบาลรักษาสุขภาพอีกนะคะอีกเรื่องหนึ่งคือ
ฉันอยากกลับมาที่สภาของเรานะคะฉันได้ หกเจ็ดนาที
คือสภาของเราเนี่ยเป็นที่อนุมัติงบประมาณแต่การเบิกจ่ายเนี่ยมันซ้ำซ้อน
ท่านประธานไม่ทราบว่าท่านคุมเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณอาหารหรือเปล่า
ฉันอยากจะให้สภาเนี่ยเน้นว่าการเบิกจ่ายเนี่ย
อย่างเช่นสภาเราเนี่ยมีประชุมวันพุธวันพฤหัส
ใครที่มีประชุมกรรมธิการอนุกรรมธิการนะคะ
หรือว่าประชุมพรบต่างเนี่ยห้ามเบิกอาหารซ้ำซ้อน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเบิกทุกคณะเลยนะคะ
เงินมันสูญเสียงบประมาณเป็นจำนวนมากนะคะ
ก็อยากจะให้แต่ละ คณะนะคะ
เบิกเบิกเบิกที่เดียวไม่ได้เบิกทุกคณะนะคะ
อีกอันหนึ่งข้อสุดท้ายนะคะเรื่องการพิจารณางบแต่ละปีเนี่ย
ดิฉันเนี่ยอยากจะเสนอว่าแต่ละห้องที่เป็นคณะอนุกรรมธิการเนี่ย
อยากให้ ไลฟ์สดนะคะให้พี่น้องประชาชนได้เห็น
การพิจารณางบของแต่ละคณะอนุด้วยเพราะว่าดิฉันมองว่า
คณะอนุเนี่ยเป็นคณะที่ ตบทรัพย์ห้องเชือดเนี่ย
มันคือประชาชนเนี่ยเขาจะไม่เห็นวิธีการ
เพราะว่ามันมีการขึ้นสารกันแล้วเมื่อวานนี้ดิฉันก็เห็นนะคะว่า
กรรมาธิการเนี่ยไปตบทรัพย์นะคะ แล้วก็มีคดีความกัน
ประชาชนก็เลย อยากจะทราบนะคะความคืบหน้า
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็อยากจะฝากข้าราชการที่มาตอบมานะคะ
มาชี้แจงในสภาเนี่ยไม่อยากให้ท่านกลัว
กลัวสอสอกลัวกรรมธิการ เขาตัดงบก็ให้เขาตัดไปเลยค่ะ
ท่านก็ทำงานเหมือนเดิมเงินเดือนก็ได้เท่าเดิม
ท่านจะต้องไปกลัวเขาตัดทำไมถ้าท่านไม่มีผลประโยชน์กับ
โครงการต่างๆแต่นี่ท่านไปกลัวเขา
แล้วก็ไปหัวกันยินยอมกันจ่ายใต้โต๊ะจ่ายเอ่อ
เปอร์เซ็นต์อะไรกันเนี่ยดิฉันไม่เห็นด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นดิฉันเสนอว่าควรมีการไลฟ์สดทุกห้องค่ะ